สุดคือกะทิกะทิยาหรือกะทิฮิวหวีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย
ประสบการณ์ผ่าไส้ติ่งอักเสบเนี่ย
มีค่ารักษาพยาบาลแสนเก้านะฮะ
แต่พอไปเคลมประกันปุ๊บกลับไม่สามารถเคลมได้
ทั้งที่ทุนประกันมีอยู่หกล้าน
จ่ายเบี้ยเนี่ยปีละสามหมื่นหกถึงสามหมื่น

แต่วันนี้เวลาคุณดูเบี้ยคุณต้องดูสองอย่าง
อันนี้ของ เบี้ยว่าเป็นเงินสะสม

มันจะต้องเคลมได้เยอะแต่ความจริงผิดค่ะ
เวลาที่เขาขายเขาจะบอกเอาเงินสะสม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
กับผู้เอาประกันโดยบริษัทเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวแล้วก็เร่งกระบวนการพิจารณาสินไหม เขาบอกประกันเนี่ยทุกวันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ ประกัน ประกันก็ไม่ธรรมดานึกออกไหมฮะอืม
แล้วก็ใครขอชี้แจงเพิ่มเติมในกรณีที่เกิดขึ้นอย่างนี้
ท่านผู้เอาประกันเนี่ยได้ทำการเรียกร้องสินใหม่จำนวนสองครั้ง
วันที่สี่ตุลาคมเนี่ยเรียกร้องสินใหม่ครั้งที่หนึ่ง
ผู้เอาประกันได้ใช้บริการผู้ป่วยนอก
ซึ่งในกรณีนี้บริษัทมีความจำเป็นจะต้องตรวจสอบก่อน
ว่าสุขภาพก่อนทำประกันแล้วก็บริษัทกำลังดำเนินการอยู่ ค่ะ
อย่างเช่น อันนี้เดี๋ยวอ่านให้จบจะอธิบายให้ฟัง
แล้วก็วันที่สิบแปดตุลาคมเนี่ยการเรียกร้องค่าสินใหม่ที่สอง
ผู้เอาประกันเนี่ยได้ใช้บริการผู้ป่วยในคือนอนในโรงพยาบาล
ซึ่งบริษัทสงวนสิทธิ์ให้ผู้เอาประกันต้องสำรองจ่าย
เนื่องจากการตรวจสอบสินใหม่ที่หนึ่งยังไม่เสร็จ

บริษัทเข้าใจและตระหนักถึงความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้เร่งพิจารณาสินใหม่อย่างเต็มที่

ผลการตรวจสอบน่าจะเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ซึ่งบริษัทจะเร่งแจ้งการพิจารณาให้ลูกค้า

บางทีประกันมันก็ต้องออกไปเลยในวงเงินเท่าไหร่

ความที่พวกเราซื้อประกันเราคิดว่ามันประกันแล้วใช่ไหม

บางทีอะหกเดือนแรกคุณอาจจะใช้ไม่ได้เลยด้วย

บางอย่างสมมุติเราตรวจปุ๊บอะเราซื้อประกันปุ๊บ จะ

เขา cover ในปีที่บางทีมะเร็งเนี่ย มะ มะ

ไม่ไม่หมายความว่าควบคุมในมะอะไร

เขาเริ่มควบคุมในปีแรกเลยหรือเปล่า

แล้วในที่สุดแล้วประกันเขาจะทำไงคืน
อ๋อคืนเงินที่คุณจ่ายไปสมมุติเราเจอป่วย

เดี๋ยวปุ๊บอะคุณทำมาสามหมื่นบาทก็คืนแค่สามหมื่นบาท
ช็อกเลยนะ ใช่
อันนี้คุณสามารถร้องเรียนสคบได้แต่เราจะชนะเขาหรือเปล่านะอีกเรื่องหนึ่งนะ
เขาก็มีจุดของเขาในการที่นะกฎกติกาอะไรต่างต้องไปต้องไปอ่านดีๆเพราะ หนังสือเล่ม ต้อง
ละเอียดใช้คำว่าต้องละเอียด อย่างเมื่อก่อน ละแล้วหรือว่ามีความหมายต่างกัน มาก
อย่างเมื่อก่อนจะคิดว่าอู้ฉันส่งปีละเป็นแสนจะต้องแบบว่ารักษาฉันได้เยอะมากผิดค่ะ ไม่ใช่
เท่ากับเราก็กลับไปดูอีกที่แบบว่าเราไปซื้อตามบงตามแบงค์อะ อ่า
ประกันจริงมีนิดเดียว เดี๋ยวนี้ค่าห้องเท่าไหร่
ค่าห้องบ้าบอห้าหกพันเจ็ดพันถูกต้องไหม ถูกสุด ใช่
ประกันบางทีที่เราไปซื้อกันเป็นเงินฝากเยอะ
เงินฝากที่แบบห้าปีสิบปีถึงจะเบิกมาได้ถูกต้องไหม
กับแต่เงินอีกที่ดูแลชีวิตเรามีอยู่นิดเดียว